แม่แม่ให้มาซื้อแป้งครับ ครับ อ๋อแค่นี้เอง แป้งอะไรอะ นี่แป้งแคร์คลาสสิกหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมราคาไม่แพงแล้วเนื้อแป้งของพี่นี่โอ้โหเนียนนุ่มไม่เชื่อดู
เป็นยังไงวะ สงสัย พี่ตูดมันรั่วเปล่าวะดูดิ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
สาร ทั้งสามชิ้นนี้ชิ้นไหนราคาถูกที่
ฝึกค่ะ จุกนมซิลิโคนแรกเกิดถึง สาม เดือน สาม ชิ้น

และอันที่สองนะคะราคาอยู่ที่
สิบเก้าบาทค่ะขวดนมทรงกลมพร้อมจุกนมขนาดเล็ก

ต้องแพงกว่า ยี่สิบเก้า บาท
ผลิตภัณฑ์จากเนเจอร์ชิ้นนี้ราคา

ยี่สิบเก้าบาทนะคะ
คาอยู่ที่ โอ้ย และราคาอยู่ที่ สี่สิบเก้าค่ะ โว้แพงกว่าค่ะผ่านไปแล้วค่ะสามข้อค่ะตอนนี้มีเงินสะสมแล้ว แปดพัน บาท มันไม่มั่นใจอะมันตัวช่วยไป แล้วคุณ กลัวคุณกลัวใช่ไหมอะ
ตอนนี้ความกลัวมันเข้าครอบงำคุณทั้งคู่ ใช่
ไหนลองพูดคำว่ากลัวแบบ skill นักร้องให้ฟังหน่อย
คุณ สวย คุณอุ้ม กลั และพร้อมกันทั้งสอง คนว่า ว
มากตกลงว่าจะหยุดหรือจะไปต่อคะ

อ้าว พอไล่เสียงปุ๊บความมั่นใจกลับมา
รู้สึกว่าโลกมันสว่างขึ้นมา
โอ้โห อ่าถ้าสว่างขึ้นมาเลย

ไม่รู้ว่าที่บ้านยุงเยอะหรือเปล่า

ต้องเรียกชิวท็อกมาปราบยุงแล้ว

เครื่องไฟฟ้าไล่ยุงชนิดน้ำ

ไร้ขี้เท่า อันที่สองค่ะ
มิลลิลิตรสเปรย์กำจัดปวก

เป็นสเปรย์กำจัดยุงลาย

คุณปุ้ยคุณอุ้มค่ะนี่คือคำถามข้อที่สี่ของคุณค่ะ

ผลิตภัณฑ์ไล่แมลงและยุงของซีช็อค

ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ

มา มีคำศัพท์ไว้หลายอย่าง ถือว่าอันนี้ร้อง อ่า

ถ้าเราตอบผิดเราก็กลับบ้านไม่ต้องร้องอะไรอีกแล้ว
เศร้าจังเลยนะถ้าเราตอบถูกถ้าคุณตอบถูก
เราจะเฉลิมฉลองไปด้วยกันไหมอย่างนั้น สามเสียง สามเสียง

แต่ก็ดูประสิทธิภาพ advance กว่าคือยุง ลายมันส
สำคัญเนาะแล้วก็แบบว่า ไม่ไม่ไม่มีกลิ่น เออ

๑๒๙บาท

ขวดนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ

สุดท้ายแล้วค่ะคุณอุ้มคุณปุ้ย
ต้องถูกกว่าหนึ่งร้อยสิบห้าบาทค่ะ
และชิลท็อกกำจัดปลวกและแมลง

จะเป็นชิ้นที่ถูกที่สุดหรือเปล่า

คิวท็อกกำจัดปลวกและแมลง หกร้อยมิลลิลิตร
ขวดนี้ราคาถูกที่สุดค่ะ
คุณอุ้มคุณปุ้ยคุณผ่านข้อสี่มาได้ค่ะ

หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท พบกับนักร้องโอเปร่าคุณเป๊กกี้

คุณตอนนี้คุณมีเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ถ้าคุณหยุด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทตรงนี้

และคุณอุ้มกับคุณปุ้ยรับราคาเซต

ผู้เข้าแข่งขันนักช็อปคนต่อไปค่ะ

คิดดูสิคะว่าเขาเป็นคู่ที่น่ากลัวมาก

ต้องรีบเรียกเขาออกมาโอ้ปกติปกติปกติ
ทำรายการทีวีด้วยกันหลายๆรายการพี่สนิทกันจริงๆหรือว่าเป็นเพียงแค่วงการ ครับ

ก็พูดตรงนี้เลยฮะต่อหน้ากล้องต่อหน้าไฟเลยว่า เป็นการอะ ค่ะอืม ไม่เอา

บอกว่าเป็นแค่การแสดงครับ อ๋อ
แสดงว่าสนิทกันชีวิตจริงไม่ได้สนิทกันขนาดนั้น

ปกติแล้วพี่ชอบซื้อของประเภทไหนมากที่สุด

รัชดาเพชรบุรีตัดใหม่

พี่คะปกติเขาไปซื้อกันจตุจักรอะไรพวกนี้

เวลาไปซื้อนี่ชอบราคาประมาณไหน?
ผมนี่ผมบอกเลยว่าผมไม่เหมือนบอลเชิญยิ้มนะ

หน่อย หมาขนยุ่งยุ่งโกโก โอ้

อ่าแล้วของพี่ล่ะฮะอ่า ผมเนี่ยขึ้นไปนิดนึง แนวพุทธ

เวลาซื้อของดูราคาพินิจพิเคราะห์ไหมพี่?

การที่พี่พินิจพิเคราะห์ราคาเนี่ยจะ

งั้นมาย้ำกติกานะคะก่อนจะเริ่มการแข่งขันค่ะ
พี่แจ๊คเล็กนะคะและพี่ป๋องนะคะ
พี่ถ้าพี่ตอบติดกันได้แปดข้อพี่รับเลยหนึ่งแสนบาท

ซ้อมซ้อม วอร์ม วอร์ม วอร์มวอร์มเอาซ้อมดูใจไว้ก่อน
พี่คะเป๊กมีการ์ดตัวช่วยให้พี่สองใบอย่างที่พี่ถือมาเนี่ยนะคะ

อันที่สองพี่จะให้เป๊กตัดข้อที่แพงออกให้ก็ได้

อะไรอะ ไม่ใช้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว

พี่มั่นใจ นะ ผมบอก แล้วแปดข้อนี้ผมไม่ใช่ตัวช่วยใดทั้งสิ้น

อะคำถามข้อแรกมาเลยค่ะ
ไม่รู้ว่าพี่เนี่ยปกติชอบกินถั่วไหม เออก็กินครับ
วันนี้เป๊กมีถั่วสามชนิดมาให้พี่

อันแรกเป็นแอลมอนอบเกลือ สามสิบสาม กรัม
อันที่สองค่ะพี่ถั่วมันหลีมงค่ะขนาดเก้าสิบกรัม
ผลิตจากถั่วลิสงคุณภาพชั้นหนึ่ง
สามารถรับประทานได้ทุกที่ทุกเวลา
อะไร หน้าที่เขา

เม็ดมะม่วงทศพลหิมพานเออ

มิถุนา คนละอัน
เอาล่ะเม็ดมะม่วงหิมพานอบเกลือค่ะ

คำถามข้อที่หนึ่งของพี่มูลค่า สองพัน บาท
ถั่วทั้งสามชนิดของ เจ ดี คู่นี้
ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ

ใช่ค่ะพี่ เออคือถ้าถามผมก่อนนะในมุมผมนะ

ผมเองเป็นคนที่ชอบช้อปปิ้งชอบเดินซื้อของในมินิมาร์ทอยู่แล้ว ค่ะ
ซึ่งพอบอกถั่วเรียก็ต้องดูกันว่าพันธุ์ไหนชนิดไหน

ถ้าอัลมอนด์เนี่ยผมว่าราคาก็สูงขึ้นนิดนึง อ่า ค่ะ

เขาเรียกอะไร หิมพานต์ ผมว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์

โอ้ลึกกี่เมตรพี่

ผมบอกเลยว่าทีมงานเหล่านี้ผมว่ายังฉลาดไม่เท่า

การเอาของมาแบบนี้นะฮะแล้วเอาถุงใหญ่มาแบบนี้เนี่ย
กะว่าให้เราเฮ้ยหลอกเราเว้ย หลอก

ไอ้ป๋องไอ้แจ็คเนี่ยมันต้องเลือกถุงเล็กเว้ยผมไม่ ผมดูรู้ปั๊บผมรู้เลย ค่ะ พี่ไม่คิดว่าทีมงานเขาจะคิดว่าพี่คิดอย่างนี้แล้วเขาทำกับพี่อีกแบบนึงเหรอคะ ซับซ้อน ซับมอเตอร์ไซค์พี่ เฮ้ย ซับซ้อนก็อีก ไอ้ซ้อนก็อีก โอ้ซับซ้อนซับมอเตอร์ไซค์โอ้ย มันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้อย่ามอง เรื่องของกู ไม่พี่แต่ว่าไซส์เนี้ย
ปกติมันก็ มันก็หลายบาทนะ ครับ

เป็นขนมอื่นๆเนี่ย ไซส์ขนาดเนี้ยมันก็จะหลาย บาทอยู่ โอเค อืม ขออนุญาตเดินไปดูข้างหน้าได้ไหม ฮะ อ๋อได้ใช่ ไหมฮะ เอา เชิญค่ะพี่จะเดินออกไปนอกสตูเลยก็ได้ค่ะไม่ว่ากันเชิญได้ไม่ได้เอาแค่นี้ก็พอ ขออนุญาตนะฮะขออนุญาตนะฮะ แม่ พี่นี่เดินเล่นสบายใจมากเลยนะคะเป็นพอออกไปดูแล้วมันแตกต่างจากตรงนี้ยังไงคะ ครับผม ดูแล้วนะฮะ
ไม่คือเมื่อกี้ดูข้างหลังมันไม่เห็นชัดไง มันก็เอ้ยเอ้ยชัดขึ้นนะ อะ นี่ดาภูถั่วลิสงถั่ว เม็ดหิมพานต์ ผมว่าแพงสุดนะผมมองว่ายังเป็นอัลมอนด์นะ ผมว่าอัลมอนด์นะ อ่าแล้วพอมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บ ชัด ขึ้นเอาวิเคราะห์ก่อนอันไหนแพงสุด ผมว่าอันนี้แพงสุด ทำไมพี่
เล็กถึงคิดว่าเม็ดมะม่วงแพงกว่า ผมว่าผมเคยเคยคลับคล้ายคลับคลาว่าผมซื้อทานแล้วมันไม่ได้แพงมาก มันอยู่ในหลักที่แบบว่าจับต้องได้ง่ายๆหรืออะไรอย่างเงี้ย อืมสนนราคาล่ะครับ
ผมว่าซองนั้นประมาณยี่สิบกว่าบาท ผม ว่าสามสิบกว่าบาท และอันนี้แหละฮะ อันนู้นล่ะ แล้ว เม็ดมะม่วงอะคะพี่
ผมว่าประมาณ สิบเก้า บาท อ้าว อ้าวคุณพูดแบบนี้แสดงว่าอันนี้ถูกสุดนะ ถูกสุดนะ ผมคิดว่าอันนี้นะ ใช่ใช่ พี่จะ นี่คือ
เป็นการตอบคำถามในเกมเลยหรือเปล่า อันนี้คือคุยกับเขาสองคน
คุณแจ็คเล็กครับ ผมมองว่าอันเนี้ยเอา

ผมเลือกอันนี้ครับ
แต่พี่จะรีบกลับบ้านเหรอคนอย่างพี่ไม่ค่อยกลับบ้านอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตึกตรองดูให้ดีพี่คะ พี่คะนี่คือคำตอบ ผมเลือกอันนี้ครับ

งั้นเป๊กจะเฉลยอันแรกที่พี่ไม่ได้เลือกค่ะ

เม็ดมะม่วงหิมพานต้องแพงกว่ายี่สิบบาทค่ะ

น้ำหนัก สามสิบสาม กรัม ราคาอยู่ที่
แพงกว่าดิแพงกว่าแพงกว่าแพงกว่า

งกว่าแพงกว่าแพงกว่า

บอกแล้วนี่คือความฉลาดล้ำลึก
แต่ก็ภูมิใจด้วยฮะพี่ป๋องพี่แจ๊คเล็ก

ของพี่แจ็คเล็ก อะ ไปเขาบอก ให้ไปนู้นดู ไม่เราดูด้วยสิเราดูกล้องด้วย

คือสิ่งที่ถูกที่สุดในสามชิ้นนี้

ไม่เก่งจริงที่ผลักพิธีกรได้เก่งขนาดนี้นะพี่นะ
เอาล่ะผ่านข้อแรกค่ะตอนนี้พี่ป๋องพี่แจ็คเล็กค่ะ
มีเงินสะสมราคา สองพัน บา

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ

เห็นขาดจังถูจังเลย

ไม่รู้คนในหมู่บ้านนี่เขาไม่กินผลไม้กันหรือไง

เออ เฮ้ยพี่เบิร์ด

นี่แกตายยังอะทำไมมีหมาหอนตามแกด้วยอะ ฮะ

ใช่ไงเสียงเรียกเข้าโทรศัพท์ผม
โอ้ เออเสียงเรียกเข้าโทรศัพท์

ป๋องป๋อง ป๋องอย่ามองเยอะป๋องเอ้ยโดย บอร์นมัธ
บอลบอลนะ
ไอ้บอลนี่คือเด็กที่ผมเลี้ยงเอาไว้

หนูขอเงินใช้สักห้าพันได้ไหมคะ

กูเนี่ยพอให้มึงไหม อะไร

ตังก็ไม่มี แล้วพรุ่งนี้จะมีชีวิตอยู่ไหมคะ ไม่มีสักอย่างอะแหละ

น้องเดียมาขอตังค์พี่ห้าพันมั่งคนนู้นห้าพัน
เดี๋ยวเอ้ย ถามจริงพี่เห็นหนูอยู่คอนโดเนี้ย

พักหลังอะเขาไม่ค่อยมาหาหนูเลยอะ

ป๋องค่ะ เฮ้ย ป๋องกระพลนะคะพี่

พี่รู้จักเขาไหมคะ
นึกแล้วไอ้คนพันนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

คนใช่ไหม ค่อยๆ เล่า พี่ว่าแล้วพี่ ใช่ ค่ะ

คุ้นหน้ามากเลยที่เขาชอบขับรถไปรับหนูแถวปั๊มเนี่ย
ใช่ค่ะตรงนั้นเลยค่ะพี่

ข้าชั่วจริงๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เอาล่ะสิครับพี่ป๋องอยู่ดีก็งานเข้าซะงั้น
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อช่วงหน้าห้ามพลาดครับ
ใครที่ดูรายการแกงป่วนด้วนราคาอยู่ตอนนี้
ก็หยิบโทรศัพท์มือถือหรือกล้องถ่ายรูปของคุณ
ถ่ายรูปของตัวท่านเองกับรายการแกงป่วนด้วนราคา
หรือใครที่ดูย้อนหลังก็ถ่ายรูปตัวคุณเองกับหน้าจอแท็บเล็ต
แล้วรอฟังคำถามท้ายรายการ
เรามีรางวัลแจกทุกวันที่รายการออกอากาศ